คุณผู้ชมฮะจะเป็นเคสที่สองหรือเปล่านะครับ ที่ผู้ได้รับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แล้วก็เสียชีวิตนะฮะทีนี้ครับก็ต้องมีการสอบสวนก่อนนะฮะว่าการฉีดวัคซีนให้กับพระรูปนี้และทำให้ท่านมรณภาพนั้นเกี่ยวกับวัคซีนโควิด สิบเก้า หรือเปล่าหรือ ว่าด้วยท่านเป็นโรคประจำตัวแล้วก็เสียชีวิตนะคค่ะ ค่ะ รับ
เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ท่านมรณภาพเมื่อวานนี้วันที่ หนึ่ง เมษายน เวลา สิบสี่ นาฬิกานะครับ
แล้วก็ถูกนำร่างไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลตำรวจแล้ว
เบื้องต้นทางด้านอธิบดีกรมควบคุมโรคเปิดเผย
บอกว่าพระครูท่านมีโรคประจำตัวหลายโรคอาภาษณ์หลายโรค
ก็คือเบาหวานประกอบกับท่านอายุมากแล้ว
ถือว่าท่านเป็นกลุ่มเสี่ยงที่ต้องได้รับการฉีดวัคซีน
ซึ่งทางกรมการแพทย์ก็มีการฉีดวัคซีนให้นะครับ
เนื่องจากอยู่ในเกณฑ์ของผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับ
ทั้งนี้คาดว่าอาจจะเป็นเหตุบังเอิญร่วมนี่ทางอธิบดีพูดแบบนี้

เพื่อให้ทราบถึงสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะฮะ
ส่วนมีพระรูปอื่นที่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เหมือนกัน
ตอนนี้มีการตรวจสอบว่ามีพระรูปอื่นท่านอาภาษณ์ด้วยหรือเปล่า
ปรากฏว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับรายงานว่ามีพระรูปใดมีอาการอาภาษณ์
หรือได้รับผลกระทบที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการฉีดวัคซีนนะครับ
อันนี้ก็ต้องสอบสวนโลกอย่างเข้มข้นต่อไปนะครับ
แล้วก็ท่านอธิบดีกรมการแพทย์นะฮะนายแพทย์สมศักดิ์ อัคสินนะครับ
ก็เปิดเผยออกมาเหมือนกันบอกว่าพระรูปดังกล่าวนะฮะ
ก็คือผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศ์พระครูสิริปัญญาเมธีที่มรณภาพ
ท่านได้รับการฉีดวัคซีนตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาของวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม
มีการสังเกตอาการตามขั้นตอนอย่างชัดเจนนะคุณ
ครบสามสิบนาทีตามหลักเกณฑ์เลย
อาการยังปกติทุกอย่าง
จากนั้นนะครับมีการสอบถามลูกศิษย์ของวัด
ซึ่งลูกศิษย์ของวัดก็แจ้งว่าพระครูสิริปัญญาเมธี
อาภาษณ์โรคเรื้อรังทั้งเบาหวานความดันโลหิตสูง
แล้วก็มีไขมันอุดตันนะครับ
แล้วก็ช่วงเย็นของวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม
ลูกศิษย์สังเกตอาการของพระครู
พบว่าพระครูมีอาการอ่อนเพลียนะครับ

ทีนี้ช่วงเช้าของวันที่หนึ่งเมษายนคือเมื่อวานนี้นะครับ
ทางวัดเองก็ไม่เห็นพระครูลงมาฉันพระทหารเช้า
กระทั่งเวลาล่วงเลยไปถึงสายนะครับ
เกิดความสงสัยก็เลยไปดูที่กุฏิ
พบว่าพระครูท่านมรณภาพก็เลยมีการแจ้งทางโรงพยาบาลตำรวจ
ให้นำร่างของพระครูไปชนะสูตรนะครับ
ทีนี้ฮะต้องรอฮะสาเหตุของการมรณภาพว่ามาจากอะไรกันแน่นะครับ
นี่คุณผู้ชมนี่คือสิ่งที่ทางพระลูกวัดได้รายงานมานะครับ

ก่อนหน้านี้นะครับทางเพจของวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร

ก็ได้มีการเผยแพร่ภาพกิจกรรมกิจการการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แด่พระสงฆ์
ซึ่งได้ใช้สถานที่ของทางวัดไตรมิตรเนี่ยนะครับ
โดยมีทีมแพทย์พยาบาลจากโรงพยาบาลสงฆ์มาดำเนินการฉีดวัคซีนให้กับคณะสงฆ์
รวมทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด รูปจาก เก้า วัดในเขตสัมพันธวงศ์นะครับ
โดยทางพระครูที่มรณภาพนะครับก็เป็นหนึ่งในจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด รูปที่ได้รับการฉีดวัคซีน
เพราะว่าในการฉีดวัคซีนครั้งนี้มีพระที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปจำนวน ยี่สิบเจ็ด รูปไงคุณ ต้องแยก ค่ะ
ทั้งนี้การฉีดวัคซีนครั้งนี้มีพระชั้นผู้ใหญ่หลายรูปเข้ารับการฉีด
เช่นเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกนะครับ
และเป็นกรรมการมหาเถระสมาคม เจ้าอาวาสวัดไตรมิตร
แล้วก็สมเด็จพระมหารัชมังรัชมังคลมุนีรัชมงคลมุนีหรือว่าเจ้าคุณธงชัยเจ้าคณะใหญ่หนกลาง
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรท่านได้รับการฉีดวัคซีนด้วยนะครับ
โดยมีนี่ฮะอย่างที่เห็นก็คือรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
นายสาธิตปิตุเตชะร่วมดูแลความเรียบร้อยด้วยนะครับ
คุณผู้ชมฮะความคืบหน้าล่าสุดที่วัดสัมพันธวงศ์
ในเขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานครเมื่อเช้านี้นะครับ
ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสนจักรวรรดิ
เจ้าหน้าที่กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข
แล้วก็ตัวแทนสำนักงานเขตสัมพันธวงศ์
เดินทางมายังวัดสัมพันธวงศ์นะครับ
เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงกันอีกครั้ง
แล้วก็มีการนิมนต์พระลูกวัดภายในวัดสัมพันธวงศ์
เข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้าทั้งหมด
มาสอบถามถึงอาการว่าอาการฉีดไปสองวัน
ท่านมีอาการอย่างไรบ้างนะครับมีพระรูปไหนที่อาภาษณ์
หรือว่ามีอาการไม่พึงประสงค์มีอาการแทรกซ้อน
หลังรับการฉีดวัคซีนไปแล้วนะครับ
ทีมข่าวของเรานะครับได้พูดคุยกับหลวงพ่อรูปหนึ่ง
ซึ่งท่านก็ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า
ในวันเดียวกันก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมเช่นเดียวกันนะครับ
ท่านเปิดเผยบอกว่าหลังฉีดวัคซีนนะตัวท่านเองไม่ได้รู้สึกผิดปกติอะไรนะ
ก็เหมือนกับไม่ได้ฉีดยาอะไรเลยคุณนะครับไม่มีผลข้างเคียงใด
แต่จากการพูดคุยกับพระรูปอื่นนะฮะก็ทราบว่ามีบางรูป
ประมาณสักสองถึงสามรูปรู้สึกอ่อนเพลียอยู่บ้าง
ในช่วงเช้าของวันที่หนึ่งเมษายนหลังจากฉีดมาแล้วหนึ่งวันนะครับ
คือเพราะว่าอาการข้างเคียงที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะจริงพระลูกวัดเนี่ยก็มีการบอกเหมือนกันว่า
อาการข้างเคียงที่ว่าคือมีไข้สูงทีนี้ก็นำส่งโรงพยาบาลจุลาลงกร
แล้วหนึ่งในสามรูปเนี่ยที่มีอาการข้างเคียงเนี่ยนะคะมีอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่สะดวกอืม ค่ะ นะครับ แล้วก็คุณอนุทิน

เมื่อเช้านี้นะคะคุณอนุทินก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ
นักข่าวก็ถามถึงเรื่องนี้นี่แหละซึ่งคุณอนุทินก็บอกว่าจริงเป็นสิ่งที่น่าเสียใจ
แล้วเราทุกคนก็รู้สึกไม่ดีเดี๋ยววันนี้จะนำร่าง พระที่มรณภาพเนี่ยนะคะมาชนะสูตรหาสาเหตุ
ส่วนรายละเอียดต่างต้องรอให้อธิบดีกรมการแพทย์รายงาน
แต่ว่าถ้าเกิดว่าในส่วนตัวคุณอนุทินเนี่ยนะคะก็มั่นใจว่าการมรณภาพเนี่ยน่าจะไม่เกี่ยวข้องกับการฉีดวัคซีน
แต่ว่ามันอาจจะเป็นจังหวะเวลาที่มาตรงกันพอดี
รวมถึงคุณอนุทินก็ย้ำด้วยนะไม่อยากให้ประชาชนตื่นตระหนก
แล้วก็ตกใจกับเรื่องนี้อยากให้รับวัคซีน
แต่เรื่องนี้ต้องรอเรื่องเกี่ยวกับผลการมรณภาพนะคะ
นะครับก็เป็นสิ่งที่ต้องสอบสวนกันต่อนะฮะ